ความคืบหน้าคดีสังหารโหดสองหนุ่มสาวที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ล่าสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านายบ่าวเป็นมือปืนคนลั่นไกลสังหารนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เหลือผู้ต้องหาคนสำคัญอีกเพียงคนเดียว
ก็คือเสียอ้วนเจ้าของบ้านที่ภูเก็ตที่มาติดพันน้องสปายผู้ที่เสียชีวิตอยู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังหลบหนีอยู่ติดตามจากรายงานครับ
เข้าสู่วันที่เก้ากับปฏิบัติการไล่ล่าผู้ร่วมขบวนการสังหาร
นางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปาย และนายอนันตชัยจริตรำหรือฟอส
หน้าองค์พระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีอย่างเหี้ยมโหด
ใกล้ถึงตัวเสียอ้วนตัวการสำคัญในคดีที่ขณะนี้ยังซุ่มกบด่านเงียบ
หลังจากนายกฤษณะศรีสุขหรือมดลูกน้องเสียอ้วนผู้ทำหน้าที่วางแผนสังหารและขับรถประกบเหยื่อ
ทนเจ้าหน้าที่กดดันไม่ไหวและหวั่นถูกจับตาย จึงติดต่อเข้ามอบตัว ที่สถานีตำรวจในท้องที่
จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนถูกส่งตัวมาดำเนินคดีที่สภ.นาจอมเทียนจังหวัดชลบุรี
ผ่านไปเพียงข้ามวันชุดสืบสวนบุกรวบนายณรงค์วรินทรเวชหรือบ่าว
ขณะกบดานที่บ้านญาติในพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่หลังถูกเพื่อนร่วม
จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวสารภาพร่วมกับผู้อีกสามคน
ในการลงมือลั่นไก่สังหารเหยื่ออย่างอุกอาจ
ก่อนที่กำลังตำรวจได้คุ้มกันอย่างแน่นหนา
คุมตัวไปสอบสวนขยายผล
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ซึ่งศาลจังหวัดพัทยาอนุมัติหมายจับ

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกับมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาต
คดีฆาตกรรมโหดนี้มีผู้ก่อเหตุทั้งสิ้นหกคน
มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน
นายสายันศรีศุกร์เป็นคนชี้เป้า
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญ

เป็นคนขับรถยนต์ประกบเหยื่อและเป็นทีมคุ้มกัน
นายกฤษณะศรีศุกร์เป็นคนเช่าบ้านวางแผน
และเป็นหนึ่งในทีมประกบเหยื่อและทีมคุ้มกัน
นายณรงค์วรินทรเวชเป็นมือปืน
และนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
เป็นหัวหน้าทีมสังหาร
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดี
ขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดได้ร้อยละ
พร้อมมั่นใจว่าสามารถดำเนินคดีเสียอ้วนได้แน่นอน
แม้ชุดคลี่คลายคดีจะตามเช็คบินทีมสังหารได้แล้วหลายคน
แต่กุญแจสำคัญคงหนีไม่พ้นเสียอ้วน
ตัวไขปริศนาปมสังหารโหดสองศพหน้าวัด
เชื่อว่าอีกไม่นานคงได้ตัวมารับโทษทัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน